ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้า ไปดูค่ะวันนี้ราคาของเนื้อสัตว์นะหมูเนื้อแดงปรับขึ้นมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะมาดูราคาปลาน้ำจืดกันหน่อยปลานิลค่ะ
ปลาทูนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งปลาสลิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะแล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ